เช่นเดียวกันกับสิงสารสัตว

แต่มาแค่ตัวเดียวเล่นเอาหวาดเสียวสิครับ
ตามนี้เลยรถคันนี้มี กล้องวงจร เปิดมั้ง

ให้ดูอีกทีกล้องหน้ารถคันนี้จับภาพเอาไว้ได้ ค่ะ
วิ่งตัดหน้ารถเพราะว่าอะไร
เห็นไหมวิ่งมาแล้วข้างน่าจะหนีมอไซค์มาก่อน
แล้วเนี่ยตัดหน้ารถคันนี้เขาก็หักหลบไม่ทันแล้วครับกิ้ง
แล้วก็ ลุกวิ่งหนีไป
พังดิครับอยากให้ดูสภาพหน้ารถหน่อย
โอ้โหสภาพหน้ารถของรถคันนี้ก็พังเลยนะครับ

พอหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย
ก็ไปถามคนขับก็คือ
ร้อยตำรวจโทอดุลแก้วสิริพันธ
เป็นรองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูทรเวียงต้า
เจ้าของรถยืนให้การอยู่
ก็ร้อยตำรวจโทอดุลนะครับเล่าว่าแกและภรรยาเนี่ยขับรถมาจากการไปหาหมอ
ระหว่างที่ขับมาถึงจุดเกิดเหตุก็เห็นแล้วล่ะมีควายอยู่ตัวหนึ่งนะมันแตกฝูงออกมา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่คิดว่ามันจะตัดข้างถนนมามาแบบนี้ก็ขับมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะครับ
แต่ก็พยายามแตะเบรกแล้วนะแต่ด้วยความที่ว่ามันกระชั้นชิดจริง
ควายมันวิ่งมาตัดหน้าก็เลยชนเข้าเต็ม รถของเขาเองก็เสียหายนะครับ
ส่วนเจ้าควายโดนชนปั๊บหายไปไหนก็ไม่รู้
วิ่งกลับเข้าฝูงมันไป ทีนี้ตำรวจเขาก็ตามไปดิจะไปดูดิว่าไอ้ควายตัวนี้มันอยู่ตรงไหน

หาสิครับ หาเลยครับ

ตัวไหนอะมันไม่มีทีท่าว่ามันบาดเจ็บหรือมันล้มหรือมันป่วยเลยอะ
แล้วมันไม่มีทีท่าว่าจะยอมรับเลยนะครับตะโกนถามไปว่าตัวไหน

มอ มอ แล้วก็มออย่างเดียว ก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหน

ใช่ครับ เอาแต่ยังไงซะสิ่งหนึ่งที่เราต้องตามหาก็คือ
คนที่เขาดูแลควายฝูงนี้ ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ค่ะ ใช่
สุดท้ายแล้วนะก็ต้องเล่ากันถึงเรื่องของกฎหมายด้วย
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องมาเล่ากันเล่นนะครับ
เพราะว่าใครก็ตามนะครับที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์
แล้วจูงไปยังทางที่เป็นทางรถยนต์แล้วเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้
ก็คือมีคนคุมฝูงสัตว์เนี่ยไม่เพียงพอ
อย่างเช่นคือสมมุติถ้ามีควายร้อยตัวมีคนเลี้ยงสองตัวแบบนี้มันพอไหมล่ะ

มีควายร้อยตัวมีคนเลี้ยงสองคน

พอควายเยอะกว่าคนแล้วต้องยังไงอะควายตัวต่อตัวเหรอ?
มันก็ไม่ถึงกับตัวต่อตัวแต่มันก็ต้องมีมากกว่านั้น

ไม่งั้นแล้วก็ผิดนะครับปล่อยให้สัตว์ออกมาตัดหน้ารถแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคนที่ขับขี่รถยนต์จะถูกเสมอไป

ถ้าเกิดว่าคุณขับขี่รถยนต์
แล้วเห็นว่าสัตว์วัวควายกำลังข้ามถนน
หรือว่ามีท่าทีว่ามันเดินมาบนถนนนะคะ
แล้วในระยะห่างไม่เพียงพอที่คุณจะเบรกเพื่อลดความเร็วก็คือ
ดูเหมือนว่าคุณไม่ได้เบรกแล้วคุณชนเข้าไปเลย
นั่นแหละค่ะคุณมีความผิดนะคะ
ถือว่าประมาทปราศจากความระมัดระวังจ้ะ
ผมบอกแบบนี้แล้วกันนะใช้รถใช้ถนนหรือว่าคนที่มีความเกี่ยวข้องกับ
ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์แล้วต้องพาสัตว์ไปสัญจรตรงนู้นตรงนี้
คุณศึกษาข้อกฎหมายให้ดีก่อนแล้วกัน
เพราะว่ายังไงซะพอมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ย
ข้อกฎหมายพวกนี้มันจะคุ้มครองทั้งผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้าของด้วย
ก็ต้องดูแลกันดีนะคุณผู้ชมนะก็ด้วยความปรารถนาดีแหละก็เลยมาบอกมาฝากกันนะคะนี่